ซึ่งน้องปุ้ยไม่ได้ซะแล้วนะครับเรื่องการปักตะไคร้ที่เราจะไปสัญจรกัน
แต่ทีมงานลองดูข่าวนี้หน่อย
ที่วังโป่งเพชรบูรณ์เขาบอกว่าวิธีไล่ฝนที่นี่นะชะงัดนักทีเดียว
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนเสานั้นไม่ใช่ทงอะไรนะครับ
เป็นกางเกงในลูกไม้สีแดงของหญิงม่าย

ไอซีทรูหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องแดงและต้องของหญิงม่าย
แล้วต้องเป็นลายดอกไม้อะไรอย่างนี้ไหม?
อันนั้นไม่ได้บอกไว้ แต่เขาอาจจะหาได้ตัวนี้ แล้วต้องต้อง

ต้องเอาที่ยังไม่ได้ใช้ก๊อฟ ยังไม่ได้ใช้ด้วย อ๋อยังไม่

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
บอกว่าที่บ้านซับเปิบฝนตกแรง
ที่นี่เนี่ยมีทงดีเลยรอด
แล้วก็ปรากฏภาพทงที่ว่าและสังเกตให้ดีครับ

นางสมพงศ์ลาคลีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านหมู่สี่ตะบนวังโป่ง
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เล่าบอกว่า
ลูกชายกับหลานอีกสองคนจะบวชครับเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าก่อนวันงานนะคุณผู้ชมครับถ้าตามข่าวก็คือ
มันเป็นช่วงที่พายุฤดูร้อนมันเข้าพอดี
ช่วงเย็นสองเมษายนมาเลยครับตามนัดพายุฤดูร้อนนะครับ
ฝนตกลงมาบ้านเรือนใกล้เคียงเขาถูกพายุพัดถล่มเสียหายไปหลายหลัง
ตัวเธอก็เกรงว่าตายแล้ววันงานฉันแล้วก็ถ้าพายุมาอีกแหละ
เสร็จแน่แน่ปรึกษาผู้เท่าผู้แก่ที่มาร่วมงานครับ
คุณจะต้องไปหากางเกงในสีแดงของผู้หญิง
ที่สำคัญผมขีดเส้นใต้เอาไว้เลย
ต้องเป็นกางเกงในของแม่ม่ายเท่านั้น
ให้เอามาแขวนไว้บนยอดเสาไม้ไผ่สูงนะ
แล้วก็ไป ปักไว้ที่ทางเข้างานคุณผู้ชม
แล้วก็ขอให้แม่ม่ายในหมู่บ้านเนี่ย
ทำทีไปซื้อกางเกงในสีแดงลายลูกไม้ซึ่งยังไม่ได้ใช้งานนะ
แล้วก็เอามาแขวนไว้ที่ยอดไผ่ตามความเชื่อแบบนี้แหละครับ
วันงานครับวันงาน
ลมก็มาฟ้าก็มาแรงเก้าอี้ถูกพัดปลิวไปจนล้มนะฮะ
เต็นต์ ถูกลมแรง เนี่ยพัด ไป คือเคยอะไรนะฮะเคย
แต่พอเอากางเกงในสีแดงแขวนไว้ได้ห้านาทีคุณผู้ชมครับ

ทั้งลมทั้งฝนหายวับไปทันทีฮะ
ทำให้งานบวชผ่านไปอย่างราบรื่นครับ
หลังเสร็จงานก็เอากางเกงในลงอุตะสอง
เอากางเกงในลงปั๊บตอนเย็นฝนตกเลยครับคุณผู้ชมครับ
งานนี้เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ละบุคคล
ชะงัดนักชะงัดกว่าปักตะไคร้อีกนะครับ
ที่จะต้องไปหาสาวพรหมจันทร์ใช่ไหม
ตามความเชื่อให้มาปักตะไคร้นะฮะ
เคยได้ยินแต่เรื่องของการแบบไล่ผีแม่ม่าย
ต้องเอาเสื้อแดงผ้าแดงไปแขวนหน้าบ้าน
ผู้ชายก็ต้องทาปากแดงทาเล็บแดงเพื่อหลอกผีแม่ม่ายว่า

ก็เป็นความเชื่อของที่นั่นเขา